ผู้ที่รอดชีวิตหนึ่งนายนะครับคือพลทหารชนันยูแก่นศรีชานะครับ
แล้วก็ อีกยี่สิบสี่นายที่ยังต้องหากันต่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีเพื่อนของต้นเรือพลับ
ต้นเรือนี่เป็นรองผู้บังคับการของนายเรือนะฮะ
จะรับผิดชอบบริหารจัดการด้านความปลอดภัยและความมั่นคงของเรือ
ดูแลความเป็นอยู่ของคนบนเรือฮะนี่ฮะ ทาง เฟซบุ๊กนะครับ
ที่เป็นเพื่อนของต้นเรือพลับนะฮะเฟซบุ๊คชื่อกิจสดาศรีปริยุทธ์นะฮะ
ต้นเรือพลับก็คือผู้ที่นั่งอยู่ด้านในนะครับ
ชื่อจริงคือนาวาตรีพลรัฐศิโรดม ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สูญหายณขณะนี้นะครับ
เป็นลูกชายของอดีตนายทหารเรือนะครับผู้ช่วยพบทรนะครับ
วันนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อกฤษดาศรีประยุทธ์นะครับได้โพสต์ภาพคู่กับต้นเรือพลับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าถึงพลับเพื่อนรักเรื่องราวที่ทำในทะเล
ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนนะ ทุกข้อมูลทุกคำบอกเล่าจากกำลังพลเรือ ต้นเรือพลับ
พาเราตั้งแต่เรือยังเอียงมากๆทุกคนอยู่ในความหวาดกลัวให้เตรียมพร้อม พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำต้นเรือ ได้สั่งการพาเราว่ายน้ำเป็นกลุ่มๆ
ไปจนถึงเรือหลวงกระบุรีสำเร็จโดยที่ต้นเรือพลับเองก็ลากพาจาตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย
และยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคนที่ขึ้นเรือ ไปและยังคงตะโกนสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือไปอยู่ตลอดเวลาจนพวกเราส่วนมากขึ้นเรือได้
ต้นเรือสุโขทัยได้ดีเยี่ยมหน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้ดีเยี่ยม
หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้ดีเยี่ยมสมศักดิ์ศรีของพวกเราเสมอ ของของพวกเราสามสมอ
ศักดิ์ศรีนักเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบศักดิ์ศรีนักเรียนในเรือรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ด
อย่างดีที่สุด พร้อมกับบอกว่ารออยู่นะเพื่อน
แค่สามสิบชั่วโมงเองรู้ว่ามึงไหว
เราออกรบกันมา ยี่สิบเอ็ด วันติดกันไม่หลับไม่นอน
เรายังผ่านมาแล้ว แล้วก็บอกว่าต้นเรือพลับเนี่ย
กำลังลอยช่วยเด็กอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ใช่ไหม
พลับเป็นคนแบบนั้นพลับไม่เคยทิ้งใครไว้ด้านหลัง
อดทนนะพวกเราไปหาแล้วพร้อมกับติดแฮชแท็ก
ว่ารู้ว่ายังอยู่แข็งแกร่งเสมอ นี่ฮะสิ่งที่ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
พี่สาวของต้นเรือพลับก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ระบุว่าสามสิบชั่วโมงแล้วนะได้โปรดรีบกลับมาเถอะ
ทุกคนรออยู่ อีกข้อความโพสต์เมื่อ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ระบุว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนัตรัยพระแม่กวนอิมเสด็จเตี่ย
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์
โปรดคุ้มครองให้น้องพี่ปลอดภัย รักพลับนะรีบกลับมานะ
พ่อแม่พี่กุ๊กกิ๊ก ใจจะขาดอยู่แล้ว
กลับมาอย่างปลอดภัยนะครับนาวาตรี พลรัฐศิโรดม
ตำแหน่งต้นเรือเรือหลวงสุโขทัยมีชื่อเล่นว่าพลับนะครับ
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบนะฮะเพื่อนๆบอกว่า
เป็นคนที่นิสัยดีมากเป็นคนเก่งของรุ่นเป็นนักกีฬาของรุ่นด้วย
เป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ยพลเรือเอกพลวัฒน์ศิโลดม
อดีตรองปลัดกลาโหมและผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะครับ
ที่ถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อนะฮะ แล้วก็ได้เป็นทหารเรือเหมือนกับคุณพ่อเลย ค่ะ
ก็ขอภาวนาให้ให้เจออีกทุกคนเลยนะฮะ
อีกยี่สิบสี่คนที่ศูนย์หายอยู่แล้วกำลังหากันอยู่นะครับ
ต้องส่งกำลังใจขอให้ค้นพบอย่างปลอดภัยทุกคนนะคะ